มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เรานำเสนอไปเมื่อวาน
เป็นคลิปที่มีคนร้ายคนหนึ่งเอามิดดาบเนี่ย
ชนแต่ตอนชนเขามีการขอโทษกันแล้วนะแต่ คนคนนี้ไม่พอใจกลับไปเอามีดมาฟันเขาอะครับโอ้โ ฮ
คุณรู้ใช่ไหมคะว่าข้อหาที่คุณโดนต้องเป็นพยายามฆ่าแน่นอน คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันเป็นภาพเหตุการณ์ที่มีชายคนนี้
ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์หยุดแป๊บนึงคุยกับช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์จากนั้นเอามิดดาบที่เหน็บเอาไว้ที่เอวเนี่ยไปฟันเขานะฮะ
เนี่ยไปโพสต์แล้วก็บรรยายว่ารบกวนเพื่อนแชร์ให้ด้วยนะครับ
พอดีมีคนใช้ดาบไปฟันช่างที่ร้านบุคคลอันตรายเจอที่ไหนติดต่อมาได้
นะฮะช่างโดนฟันอาการสาหัสบ้านคนร้ายอยู่ที่น้ำน้อย
ฝากพี่น้องช่วยกันแชร์หน่อยอันนี้ก็เป็นคลิปที่เรานำเสนอไปแล้ว
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปยังผู้โพสต์ ก็คือนายณัฐพรแก้วชูเชิด
ซึ่งเป็นผู้ที่ถ่ายคลิปและก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ
คลิปเนี่ยมีหลายคลิปเหมือนกันนะฮะเล่าบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิด ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
มีเด็กในร้านไปเดินชนในเคจากข้างหลังแต่ตอนชนอะ
เด็กก็มีการขอโทษขอโพยไปแล้วคือแบบ
เหมือนเป็นจังหวะแบบไม่ตั้งใจก็แค่ชนเข้าไป
แล้วคิดว่าเรื่องมันจะจบแต่ก็ไม่รู้ว่าเหตุใดในเคถึงมาก่อเหตุ
อยู่ก็เดินเข้าไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาดาบขึ้นมาแล้วก็ฟันเลยครับ

เดินชนกันที่อื่นแต่รู้ว่าคนที่ชนตัวเองทำงานอยู่ที่นี่อย่างนี้หรอ

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันต่อ
ไปอยู่ที่บริเวณร้านอู่วัยอะไหล่นะฮะที่บริเวณสี่แยกอู่วัย
ถนนครองเปครองเตยครับ
ตัดกับถนนนวลแก้วอุทิศเขตเทศบาลเมืองคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่
คุณนัทพรเนี่ยผู้โพสต์และคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
ในเคเนี่ยปกติเนี่ยจะมานั่งที่ร้านเป็นประจำรู้จักกับช่างด้วย คือคุ้นกันอยู่แล้ว อืม
แต่สาเหตุที่มีเรื่องกันเพราะว่ามีช่างคนหนึ่งเคยไปเดินชนเขา
ทำให้ในเคคนนี้ไม่พอใจเอะอะโวยวาย
นายสมชายซึ่งเป็นช่างในอู่ก็เลยไล่ให้กลับไปไม่อยากให้มีปัญหากัน
ทำให้ในเคไม่พอใจขี่รถกลับไปที่บ้านแล้วกลับมาพร้อมกับมีด
แล้วก็ไปแทงนายสมชายจนเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในคลิปนะครับ
ไอ้คนที่ชื่อว่าเคมันมันเข้ามาที่ร้านเข้ามาที่ร้านแล้ว
ก็มันมานั่งอยู่ประมาณตรงเนี้ยแล้วก็มีช่างรุ่นน้องเขาเดินไปชน ใช่
พอเขาเดินไปชนปุ๊บแล้วก็ช่างพี่ชายอะเขาบอกว่าเออเขาขอโทษแล้วขอโทษไอ้แล้วใช่ไหมแต่ว่ามันอะไม่พอใจ แล้วแล้วมันก็เลยช่างชายก็ไล่ให้มันกลับไปแล้วพออีกวันนึงเนี่ยมันก็มาก่อเหตุเลยครับพี่สาเหตุที่
ว่าที่ว่ามันไม่พอใจใช่ไหมพี่คือน่าจะเป็นที่ว่าช่างชายไล่มันกลับไปอะครับ

ก็ชนกันแล้วก็ไม่อยากให้มีปากเสียง
ให้กลับบ้านไปอีกวันหนึ่งก็มาก่อเหตุเลยนะครับ
ส่วนคนเจ็บคือนายสมชายนามรักอายุสี่สิบปีเป็นช่างของอู่นี่แหละ
ถูกฟันที่ศีรษะสองแผลหน้าอกหนึ่งแผลแล้วก็มืออีกหนึ่งแผล
ตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลหัดใหญ่
หลังเกิดเหตุทางร้านก็ไปแจ้งความแล้วที่สภ.หาดใหญ่
ทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงหกหนึ่งสองสามสงขราของในเคนะครับ
เมื่อวานตำรวจตามจับในเคได้ด้วยนะครับ
อายุสามสิบสี่ปีอยู่ที่บ้านพักในตะบนทุ่งใหญ่
ก็เนี่ยฮะนำตัวไปสอบสวนที่สภหาดใหญ่
ตามร่างกายของในเคก็มีบาดแผลเหมือนกัน
ช้ำเพราะว่าคนที่เขาโดนฟันเขาต่อสู้ด้วยท่อนเหล็ก
แล้วก็มีรอยถลอกหลายแห่งตามร่างกายนะครับ
พ่อของเคเนี่ยเดินทางมาด้วย
เบื้องต้นเนี่ยมีบัตรของคลินิกจิตเวทด้วย
ของโรงพยาบาลหาดใหญ่ที่เป็นของในเค
จากการสอบสวนเคยอมรับว่าวันเกิดเหตุเนี่ย

ซึ่งอยู่ในอู่เพราะโกรธมากที่โดนไล่ออกจากร้าน
หลังจากที่มีเรื่องกันกับช่างคนที่โดนชนเขานี่แหละนะฮะ
ด้านผู้เป็นพ่อของนายเคบอกว่าลูกชายป่วยจิตมายี่สิบปีแล้ว
เนื่องจากว่าเคยถูกรถชนและกระทบกระเทือนทางสมอง
รักษามาตลอดดีบ้างร้ายบ้างแล้วแต่อาการ
ทางจิตต้องรอประสานแพทย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพื่อจะลงความเห็นว่าป่วยจริงหรือเปล่า

บัตรใบรับรองว่าเป็นผู้ป่วยอะไรอย่างนี้

แต่ว่าถ้าเป็นไปได้จริงก็อยากให้ครอบครัวช่วยกันดูแลด้วย
ถ้าหากว่ามีผู้ป่วยแบบนี้อยู่ในครอบครัวอยู่ในบ้านนะ
เพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าป่วยเข้าใจว่าป่วย
แต่มันก็ไม่ใช่สาเหตุที่จะสามารถออกไปทำร้ายใครก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ